คุณผู้ชมมาดูเหตุที่เกิดขึ้นกลางสี่แยกแห่งหนึ่งนะฮะเกือบจะบวกกันแล้วคุณ
ระหว่างรถเก๋งนะครับกับมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนสองกันมา
โอ้โหชิวเฉียดมากเลยนะฮะให้คุณผู้ชมไปดูก่อน
แล้วเดี๋ยวมาดูจุดจบของคลิปนี้ ว่าสุดท้ายจะหัวร้อนลงมาต่อยกันหรือเปล่า ค่ะ
นี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะฮะดูรถเก๋ง โอ้โหเฉียดมากรถเก๋งยัง
หมุนคว้างเลยนะคุณนะ ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์เองก็เบรกจนแบบอื ม เออ
เนี่ยแล้วรถเก๋งก็ตั้งสติขับวนกลับมา แล้วเดี๋ยวลงมาเจอกัน ค่ะ
คุณว่าการลงมาเจอกันของคนขับรถเก๋งกับคนขี่มอเตอร์ไซค์และคนซ้อนมอเตอร์ไซค์จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดว่าเป็นข่าวทั่วไปที่เราเคยอ่านสุดท้ายเรื่องแบบนี้จะเป็นที่ต่อยกันด่ากัน
แน่นอนทะเลาะกันด่ากันเฮ้ยขับรถยังไง นะฮะเอ้ยทำไมไม่หลบ ใช่
นี่มาแล้วครับคุณดูจังหวะนี้คุณว่ามีเรื่องไหม นี่ฮะยกมือขอโทษกันก่อนเลย
คนขับรถเก๋งเดินมาตบหลังน้องกอดเอวน้องแล้วเอาตบไหล่คงคุยกันว่าไม่เป็นไร
วันหลังระวังหน่อยนะ คุณจริง จริงๆคุณ ขนลุก
ไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เราก็เลยอยากนำคลิปนี้มานำเสนอ
ใช่ค่ะ เขาคงมาขอโทษขอโพยกันนะฮะ
ต่างฝ่ายต่างก็เออไม่รู้ว่าใครผิดอะคุณมันเป็นแยกที่แบบวัดใจเหมือนกัน
สุดท้ายเคลียร์กันลงตัวจบกันด้วยดีแยกจากกันทั้งสองฝ่าย
เป็นอุทาหรณ์ให้ทั้งสองฝ่ายต้องไม่ประมาทต้องระมัดระวัง
คลิปนี้กลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงกันมากในโลกโซเชียลคุณ
ส่วนใหญ่คนในโลกโซเชียลชื่นชมทั้งสองฝ่ายแล้วฮะ ที่ไม่หัวร้อนใส่กันนะครับ ค่ะ
ฝ่ายผิดก็แค่รู้จักคำว่าขอโทษยกมือไหว้
หรือต่างฝ่ายต่างไม่รู้แหละว่าใครประมาทหรือใครมาทางไหนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นแยกวัดใจเนี่ยก็ต่างฝ่ายต่างก็ยกมือขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกัน
เรื่องร้ายที่มันอาจจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันมันก็ไม่เกิดขึ้น
คุณแต่ดิฉันว่าเอาจริงนะคือมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบขึ้นมาก
คือโมโหแล้วอะไม่รู้ว่าคันรถคันที่เขากลับขับย้อนมาเนี่ยเขาอาจจะโมโหมาก
ขับย้อนมาอาจจะโมโหนะเฮ้ยขับยังไงเนี่ยไอ้มอไซค์อันนี้
พอลงมาปุ๊บคนขี่รถมอเตอร์ไซค์กับคนซ้อนยกมือไหว้ก่อนเลย
พี่พี่ผมขอโทษคุณดูนะนี่ฮะเดี๋ยวดูนะ
โดยเฉพาะคนซ้อนเนี่ยคนขี่ไหว้แล้ว คนซ้อนไหว้ตามเนี่ยไหว้ละ
คนขับรถเก๋งมาตบเอวคงไม่เป็นไรน้องเอ้ยวันหลังขับกันระมัดระวังหน่อย
นึกถึงตัวเองอะตอนที่แบบขึ้นขึ้นแบบเนี้ยแต่พอแบบอีกฝั่งนึงแบบ
มีการไหว้หรือมีการแบบเออแบบ โค้งขอโทษอะมันมันเออช่างมันเถอะอย่างนี้
คนในสังคมฮะดูคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะฮะ
ในโซเชียลเขาชื่นชมแล้วก็ก่อนแยกย้ายกันก็ไหว้กันอีกครั้ง
ผมว่าคนขับรถเก่งน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับ
แต่คนขับรถเก่งเขาก็คงอาจจะยอมรับเหมือนกัน

ขอบคุณคลิปนี้ที่ทำให้สังคมเห็นว่า
ยังมีเรื่องราวที่มันเป็นแบบอะไรที่ไม่หัวร้อน